ควายไทยที่เลี้ยงในบ้านเราซึ่งเป็นควายปลักจะมีความผูกพันและใกล้ชิดกับชาวนา
ดังนั้นการเลี้ยงดูจึงสอดคล้องกับวิถีชีวิตทางการเกษตรที่มีการนำควายมาช่วยทำนา
คนสมัยก่อนนั้นจะเลี้ยงควายจำนวนไม่มากเลี้ยงไว้ทำนาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัว
ดังนั้นจึงมีการดูแลใกล้ชิด ควายก็มีพฤติกรรมหรือนิสัยที่เชื่อง ไม่ดุร้าย มีความเป็นมิตรกับเจ้าของหรือคนดูแล
และมีลักษณะที่สำคัญคือการทนแดดทนฝนแข็งแรง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน